ทะเลาะกันคือภาพที่ออกมาเนี่ยคือเจ้าหน้าที่อพร.
ไล่เตะไล่ต่อยตะลุมกันจนล้มลุกลุกคลานอะ
ก็ยังตามไปต่อยตามไปเตะอีก

มันเกิดจากการที่จอดรถไม่เป็นระเบียบ

นี่ค่ะผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลือง

ผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ยคือไก๊
ส่วนเสื้อเหลืองคืออพรหรือว่าเจ้าหน้าที่อาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
ของเทศบาลเมืองคลองแห
ซึ่งเทศบาลเมืองคลองแหก็เป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญ

แต่ก็โอ้โหไม่รู้ว่าขึ้นอะไรขนาดนั้นนะคะดูดิ
เด็นออกมาเลยแล้วก็เนี่ยไล่เตะเขาจนล้ม

เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงค่ะ
ลานจอดรถตลาดน้ำคลองแห
สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ชายเสื้อสีเหลืองที่รุมเตะที่ไปไล่เตะเขาเนี่ย
คือนายสิทธิชัยชุมแก้วอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นเจ้าหน้าที่อาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
หรือว่าอพรของเทศบาลเมืองคลองแหนี่แหละ

อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นมะคุเทศหรือว่าไก๊นั่นแหละ
เป็นไกด์พานักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวที่ตลาดน้ำคลองแห
ตรวจคลองแหสพหาดใหญ่ก็รีบเข้ามาระงับเหตุนะคะ
ก็เชิญทั้งคนเสื้อเหลืองและเสื้อเขียวสองคนนี้มาโรงพักหน่อย
เจรจากันหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น
ซึ่งที่ทำการสายตรวจคลองแหอยู่ใกล้กับตลาดพอดี
ช่วงแรกเนี่ยทั้งคู่ยังอยู่ในอาการโกรธนะคะ
โมโหกันอยู่ก็ยังฟึดฟัดฟึดฟัดยังไม่รู้ว่าจะคุยกันรอดไหม
สักพักหนึ่งสงบสติอารมณ์ลงได้ก็เจรจากัน
โอ้โหนี่มาเสื้อในคลิปเลยเนี่ย
มาวันนั้นเลยค่ะ สภาพนั้นเลยเห็นจะจะเลยสงบสติอารมณ์ได้แล้วเนี่ยนะคะ ไม่ต้องสืบเลย
ก็พูดคุยกันนายภัยบูลที่เป็นไกด์เล่าให้ฟังก่อนบอกว่า
เขาเนี่ยพานักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวที่ตลาดน้ำคลองแห
แล้วก็จอดรถที่บริเวณลานจอดรถ
แต่ถูกเจ้าหน้าที่อพรมาตักเตือนบอกว่าให้จอดรถให้เป็นระเบียบสิ
แล้วเขาไม่ได้เลื่อนรถในทันที
ก็คือเหมือนออกมาตักเตือนว่าจอดแบบนี้มันไม่ได้ไม่เป็นระเบียบ

ยังฟึดฟัดกันอยู่เข้าใกล้กันเดี๋ยวอาจจะเผลอมีลงไม้ลงมือกันอีก

ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ค่ะ

ตอนที่เกิดเหตุผมได้ไปจอดรถที่ด้านหลังที่ลานจอดรถนะครับ
ประมาณว่ายังมีที่ว่างอยู่เนี่ยทีนี้ ก็ได้มีคนมาตักเตือนให้ผมได้ไป ย้ายรถขยับรถ ที่ผมก็ว่ากำลังจะ ทำความสะอาดรถอยู่ก็เลยขอเวลาสักแป๊บหนึ่งฮะ
โอ้โหนี่ไกด์นี่แว่นแตกเลย

ขอพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าสอบถามตำรวจนะคะตำรวจสอบถามก็รู้มาว่าคือเรื่องราวเนี่ย
นายภัยบูลที่เป็นไกด์เนี่ยจอดรถในลักษณะกีดขวางรถคันอื่นซึ่งตอนแรกเจ้าหน้าที่อปพรที่บอกให้เลื่อนเนี่ยเป็นผู้หญิง
คือไม่ใช่คนนี้แต่เป็นเจ้าหน้าที่อพรผู้หญิงค่ะที่มาบอกว่าให้เลื่อนรถเพราะว่าจอดรถกีดขวาง
ก็ถูกนายภัยบูลคนนี้พูดกลับมาแบบไม่ค่อยดีก็เลยไปตามนายสิทธิชัยที่เป็นหัวหน้าชุดมาเจรจา
แล้วเหตุการณ์ก็เลยบานปลายมีปากเสียงกันทำร้ายร่างกายกันอย่างที่เห็นในคลิป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเจรจาหาข้อยุติได้นะคะนายสิทธิชัยที่เป็นเจ้าหน้าที่อพรเนี่ย
เสียค่าปรับ หนึ่งพัน บาทแล้วก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับนายภัยบูลด้วย
เป็นหลักฐานที่สภ.หาดใหญ่แล้วก็จบเรื่องจบราวกันไป อ๋อมีเจ้าหน้าที่คนอื่นมาเตือนก่อนแล้ว
แล้วไปแจ้งหัวหน้าชุดเสื้อเหลืองว่าอันนี้เขาพูดจาไม่ดีเลยค่ะเขาเป็นผู้หญิง

หัวหน้าชุดมานี่อันนี้คือมาเพื่อระงับเหตุ
เป็นเจ้าหน้าที่อาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือน
หัวหน้าชุดก็ระงับเหตุแบบนี้เลย
อาจจะระงับเหตุได้แต่ว่าระงับอารมณ์ไม่อยู่จริงนะคะ